อยากมีปัญหามีไปเลยฉันจะมีเงิน

กันยายไม่มี นึกว่าคุณถูก

ให้พาไปดูหน้าตาคนรวยหน่อย

แต่ก็ไม่ได้สนใจอะไรทำมาค้าขายเนาะ
เพื่อนสนิทกันที่เป็นแม่บ้านปั๊มน้ำมันปอตทวังน้อย
นางสาวนิพาพรแวงวันอะถูกรางวัลที่หนึ่ง ดีใจกับเพื่อนมากถูกรางวัลที่หนึ่งสิบสองล้านโอ้โห ก็ดีใจกับเพื่อน

ได้ไปสองใบใช่ไหม คือได้สองใบสิบสองล้าน
ตัวเองก็เลยเอ๊ะเราก็ซื้อไว้นี่นะสามใบ
ไหนตรวจเลขสิเอ้าคุณคะ

ได้มากกว่าด้วยได้มากกว่าเพื่อนด้วยได้ไปสิบแปดล้าน
หนูสิยิ้มกว้าง แล้วเพื่อนกลับมาดีใจด้วยใช่ไหม?
ดีใจด้วยดีใจด้วยทั้งคู่เลย สองคนนี้

คุณผู้โชคดีคนนี้ก็คือนางบุญชูพิญญะอายุห้าสิบเก้าปีนะคะแม่ค้าขายกระเพาะปลาที่
ข้าวแกงบ้านสวนสองในอำเภอวังน้อยเขาก็บอกว่าดีใจมาก

ถามว่าจะเลิกทำอาชีพขายกระเพาะปลาไปเลยไหม

ครับ อะไปต่อที่คนดวงเฮงที่

โรงพักปักทงชัยจังหวัดนครราชศรีมา

อายุห้าสิบปีนำลอตเตอรี่มรางวัลที่หนึ่ง
ค่อยออกมานะคนถูกหวยนะ

นางคำก็บอกว่าก็ทำงานเป็นคนรับจ้างทั่วไป

มีคนขายลอตเตอรี่ขี่มอเตอร์ไซค์มาขาย

แปดเจ็ดเออมันสวยดีเนอะเออชอบ
ซื้อสักหน่อยละกันสักสองใบแปดเจ็ดซื้อมา
แถมหลานวัยขวบเศษกำลังหัดพูด

หลานพูดไปนะฮะเห็นบนลอตเตอรี่
ที่พ่อค้าเขาหยิบให้มันเป็นเลข๗๙

ก็ซื้อมานะทั้งหน้าทั้งหลัง

ก็ไม่คิดว่าสิ่งที่ได้มานั้นจะเป็น

ได้เงินมาสิบสองล้านนะครับ
ใบนะฮะก็แบ่งเงินให้ลูกหลาน

หลังจากที่ลงบันทึกประจำวันเสร็จปุ๊บควักเงินห้าร้อยบาท

ไปทำบุญแล้วก็ไปส่องขันน้ำมนต์

เห็นชัดจะเลยนะสองศูนย์ในขันน้ำมนต์

อ่านข่าววัดสว่างอารมณ์กันหลายครั้งนะทำไมเราไม่เห็นสองศูนย์นะ
นี่ไงเลยบอกว่าตาดีได้ไง
ตาร้ายก็เสียไปสิคะอย่างเช่นฉัน
คุณผู้ชมผู้โชคดีมีสามคนนะคะ
คนแรกก็คือนายพนมฉุนใช้

ถูกเลขท้ายสองตัวสองศูนย์ สามสิบใบ สามสิบใบ

คนที่สองก็คือนางสาวเบนจมาสอบแสงเจ้าของร้านอินเตอร์เน็ต

นางสาววีรวรรณสาลีอาชีพธุรกิจส่วนตัว
สิบไปนี่คลี่ออกมาเป็นพัดแบบนี้เลยนะคะ

คนเนี่ยนะสองศูนย์คุณคะ

ถูกรางวัลที่สี่ถึงยี่สิบใบ
งวดที่โอ้โหงวดวันที่สิบหกมิถุนายนที่ผ่านมา
นี่แหละได้เลขจากที่วัดสว่างอารมณ์นครปฐมนี่แหละ

ต้นกวักมรกฏหน้าร้านชำของนางเชนบุญญาพรที่ระยองอะ
คือไอ้ต้นกวักส่วนหนึ่งแต่คุณเห็นเลขหลังต้นกวักไหม

คือวันนั้นผมอ่านข่าวนี้
แล้วเจ้าของร้านเขาบอกว่าเขามีเลขในใจคือ ห้าสี่

แต่คือคนตอนแรกไม่ได้สนใจในป้ายนั้นไง

นางเทียนบอกว่าก็ปลูกต้นกวักมรกฏไว้กวักทรัพย
วักโชคเข้าบ้านตามความเชื่อนี่แหละ
พอกวักมรกฏออกที่จำได้ไหมที่เราบอกว่า
เขาออกด้วยวิธีการเดี๋ยวนับต้นบ้างนับใบนับดอกกันบ้างอะ
แต่นู่นเลยหยอดเหรียญน่ะ

เอากลับด้วยนะสองสี่ด้วยแล้วก็ซื้อสี่สองด้วยสองใบ

เอาล่ะสี่งวดได้หมดเลยนะคะสำหรับกวักมรกฏนี้
คนเห็นข่าวก็เลยเอาไปตีเลข
แต่เขาตีตรงคือมองทะลุไปข้างหลัง
ถูกรางวัลไปหกหมื่นบาทเนี่ย

เขาเห็นป้ายเครื่องซักผ้าเห็นตัวหนังสือสีแดง แล้วเขาก็เลยเอาไปแทง

ถูกเยอะถูกหลายคนเหลือสองสี่
วันนี้เอาสองศูนย์ อืม
ใครถูกหวยกินขอเพลงสักหนึ่งเพลงหนึ่งประโยคแล้วกัน

ของคุณ ร่วมหุ้นลงทุนกับคุณทัศนัยแล้วค่ะ ฉันขอด้วยได้ไหม ค่ะ อยู่กับสิ่งที่มีไม่ใช่สิ่งที่ฝัน
และทำสิ่งนี้ให้ดีที่สุดเอาสิ่งนี้ ทำงานกันต่อไปคุณผู้ชมขอหนึ่งเพลงหนึ่งประโยคสำหรับคนที่ถูกหวย
ถูกหวยกินกันไปงวดที่ผ่านมา